นาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับคุณผู้ชมครับ
ในกิ๊กฮะในกิ๊กใครล่ะในกิ๊กและนัทพงศ์พูดถึงเนี่ย
กิ๊กนี่ถูกอ้างว่าเป็นคนอัดคลิปเสียงระหว่างแลมโบอีสานนะฮะ
กับนางจุรีพรสินทุไพร จนนำไปสู่เรื่องราวนะครับ ค่ะ
ใหญ่โตซึ่งล่าสุดท่านก็ทราบไว้แล้วล่ะว่าท่านนี้แลมโบ้อีสานท่านลาออก ค่ะ

พาในกิ๊กเนี่ยหรือชื่อจริงนามสกุลจริงคือนายสุดสยามมากแก้ว
หรือแลมโบอีสานอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี
แจ้งความฐานหมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จผ่านระบบคอมพิวเตอร์ด้วยไปพบพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตตามหมายเรียกครับ
เสียงที่มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์นะครับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการจับกลุ่มขบวนการโคต้าสลาก
แล้วก็เกี่ยวพันกับทุนการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพัน
กิ๊กยอมรับว่าไอ้เหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
เขาไปร่วมวงรับประทานอาหารกับนางจุรีพรจริง
ที่ไหนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านซอยธนิยะศรีลมครับ
ไปคุยเรื่องอะไรล่ะไปคุยเรื่องการสั่งสกรีนเสื้อ
ซึ่งเขาทำธุรกิจอยู่แล้วเขาเองก็อยากจะได้โคต้าเหมือนกัน
เขายอมรับว่าอยากจะได้โคต้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกัน
ขณะเกิดเหตุนางจุลีพรคุยโทรศัพท์กับคุณเสกสกล
แล้วเปิดลำโพงไงนะฮะเนื้อหาการสนทนาก็เหมือนในนั้นนั่นแหละ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้อัดคลิปเสียงที่เอาไปเผยแพร่ครับคือเราคุยเรื่องเสื้อครับคุยเรื่องเสื้อคุยเรื่องเสื้อกัน หลักๆคือเราคุยเรื่องเสื้อครับคุยเรื่องเสื้อคุยเรื่องเสื้อกันเพราะไปเจอกัน